คุณผู้ชมครับเหลืออีกเพียงแค่สองวันเท่านั้น
สำหรับการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่สามสิบเจ็ดก็จะสิ้นสุดลง
ซึ่งเขตสิบกรุงเทพมหานครนั้นยังคงนำโด่งในการสรุปเหรียญรางวัลนะครับ
ส่วนผลการแข่งขันในวันนี้เป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
กีฬาเด่นวันนี้อยู่ที่สนามมวยนครพรมคีรีอำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โดยเฉพาะมวยสากลสมัครเล่นมีชิง สิบ เหรียญทอง เขต หก พิษณุโลกเข้าชิง เจ็ด เหรียญทอง
คว้าไปถึง หก เหรียญทองค่ะ มวยสากลสมัครเล่นรุ่นเฟเธอร์เวทไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
อัศยุทธสิงห์ล้ำมุมแดงเขตหกชนะปิยวัฒน์นามโชติจากเขตแปดนครศรีธรรมราชเจ้าภาพ สิบสี่ต่อหนึ่ง
รุ่นเวลเตอร์เวทไม่เกิน หกสิบเก้า กิโลกรัม สุภกิจจตุเทนมุมน้ำเงินเขต หก ชนะน็อกนาทียงรักษาเขต สิบ กรุงเทพช่วงปลายยกแรก
ซึ่งครูชาติพดุงชัยพันนุมาหัวหน้าผู้ฝึกสอนโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ก็เปิดเผยเคล็ดลับความสำเร็จของขุนพลเสื้อกล้ามเขตหกที่ประสบความสำเร็จถึงสามปีซ้อนค่ะ
เริ่มต้นจากการฝึกซ้อมของเด็ก แล้วก็เด็กที่มีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็เราพยายามตรวจสอบว่ากีฬาของนักเรียนนักศึกษาให้เป็นแต้มนะครับ ต่อยแล้วสกอร์ขึ้น
ฝึกซ้อมมาโดยที่ แบบเทคโนโลยีเทคโนโลยีใหม่คือการต่อยต่อยแล้วออกแล้วก็เสริมความแข็งแรงให้กับเด็กนะครับอีกนิดนึงนะครับเด็กทุกคนก็เลยประสบความสำเร็จได้ครับ
แบดมินตันวันสุดท้ายที่สนามหน้าเมืององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ประเภทชายคู่ วิภูอินแก้วและกิติทัศน์ชัยกลิ่นเทศชุดสีชมพูเขตสิบกรุงเทพเหรียญเงินปีที่แล้ว
ชนะกรวีพิกุลงามกับรัชชานนท์ล้วนสิริแชมป์เก่าเพื่อนร่วมเขต สองต่อหนึ่ง เกม คว้าเหรียญทองได้สำเร็จ
ส่วนหญิงเดี่ยวชนันชิดาจูเจริญจากเขตสิบกรุงเทพเอาชนะสุภาพิษสินประกอบแชมป์เก่าจากเขตหนึ่งนนทบุรีสองเกมรวด
และเมื่อรวมทุกรายการปรากฏว่าทั้งเจ็ดเหรียญทองในกีฬาแบดมินตันตกเป็นของเขตสิบทั้งหมด

เขตสิบกรุงเทพใกล้ครองเจ้าเหรียญทอง

รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช